ฉริยะนี่ไม่ไม่ใช่คนคุยของคุณแม่นะ

ทำไมอะเขาเขาไม่ชอบคุณแม่มั้ง

หรือคิดไปเองหรือยังไง คุณแม่ก็ยัง
ขำตัวเองอย่างเงี้ยเราไปไซเบอร์นะตำรวจไซเบอร์นะคะตำรวจ
ขอเอาเครื่องคุณแม่ไปดูด ข้อมูล
เราก็จูงมือกับคุณอัจฉริยะขึ้นบันได
เกาะกันอย่างดีเลยนะ
ไปนั่งก็ไปนั่งโซฟาตัวเดียวกัน
แต่หลังจากนั้นเนี่ยคุณแม่ก็ไม่ทราบอะไรเกิดขึ้น
เขาก็มาจิกคุณแม่ทุกวันอะ
เขาคงไม่ได้อยากจะเป็นเพื่อนกับเราจริง

การเดินเรื่องของคุณแม่ชีวิตคุณแม่เนี่ย
มันมีอะไรบ้างวันนี้ไปถึงไหน

ได้ใช้เงินเดือนละสามหมื่นรู้สึกยังไงเนี่ย
ก็รู้สึกว่าเดี๋ยวมันจะเป็นราคาที่เป็นเดือนละสูงกว่านี้

ยังไงนึกออกไหมสมมุตินะคะ
มันเป็นห้าหมื่นมันไม่ใช่สามหมื่นละคุณแม่จะขอเป็นห้าหมื่น
อ๋อจะไปคุยกับเขาใหม่ เรามีพื้นที่ให้ ใช่
ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวี